เกือบทำให้คนงานเกือบสามสิบชีวิต

เดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ดูดปูนขึ้นไปเทข้างบน อ่าฮะ

โอ้โหนี่คุณ ผู้ชมเหตุการณ์ระทึกที่ เกิดขึ้นเนี่ยนะคะครับนี่ฮะ
เกิดขึ้นเมื่อคืนประมาณเกือบสามทุ่มครึ่งนะ ครับ

อยู่ตรงกลางซอยสาธุประดิษฐ์เลยค่ะ
แล้วคุณผู้ชมคิดดูว่าคนงาน

กำลังทำงานอยู่บนนั่งร้านเนี่ย

ชีวิตเกือบไม่รอดเลยนะคุณสุดสกุลคุณผู้ชม

เขากำลังก่อสร้างที่ทำการเทวสถาน

มันเป็นลักษณะที่โครงสร้างอาคารสูงประมาณหกชั้น

ทีนี้นั่งร้านที่คุณผู้ชมเห็นน่ะมันเป็น
นั่งร้านที่แบบสูงมาประมาณสิบเมตรนะ
กำลังลำเลียงพวกวัสดุก่อสร้างจากข้างล่างใช่ไหม
ก็เอาขึ้นไปสู่ด้านบนเอาไปสู่ด้านบน
ทีนี้มันพังถล่มคลื่นลงมาค่ะ
แรงงาน ยี่สิบแปด ชีวิตชาวกัมพูชาทั้งชายทั้งหญิงนั่นแหละ ครับ
กำลังลำเลียงผสมปูนขึ้นสู่ชั้นสามใช่ไหม
ตกลงมาหมดเลยค่ะ ใช่ค่ะพอนั่งร้านมันพังคลืนลงมาเนี่ย ถูกเทลงมาหมดนะฮะ
คนก็ลงมาด้วยแล้วก็ได้รับบาดเจ็บกันคนละเล็กคนละน้อย
คุณคิดดูยังโชคดีนะเพราะว่านั่งร้านมันต่อเติมอยู่แค่ระดับชั้นสาม
ใช่ มันบางคนก็ตกลงมาแค่ชั้นสอง
ส่วนใหญ่ยังไม่ตกลงมาถึงชั้นหนึ่งนะไม่ได้กระแทกพื้นชั้นหนึ่งนะฮะ
ก็เลยบาดเจ็บกันคนละเล็กละน้อยเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ หวิดตายหวิดตายหมู่นะคุณอย่างนี้
แล้วคิดดูสิคือจังหวะนั้นอย่างที่บอกไงมันสูงตั้งแบบสิบเมตร
ทีนี้คนงานสัญชาติกัมพูชานายเปราะบทเนี่ยนะคะ
เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าตอนนั้นน่ะนะ
มีรถผสมปูนมาจอดหน้าไซส์งาน
แล้วคนงาน ยี่สิบแปด คนเนี่ยก็ต้องช่วยกันหมดเลย
ลำเลียงปูนขึ้นนั่งร้าน
เพราะอะไรเดี๋ยวจะต้องไปเทที่ชั้นสามข้างบน ทุกคนก็กำลังง่วนอยู่กับการทำงานนะคะแต่คิดว่านั่งร้านมันคงจะรับน้ำหนักไม่ไหว
แล้วพอฝนตกตลอดดินตรงนั้นน่ะมันนุ่มพอดินมันอุ้มน้ำมันนุ่มมันก็ยวบอะมันมีการ
พอดินนุ่มแล้วปั๊บน้ำหนักจากนั่งร้านมันเยอะ
ก็เลยซุดตัวลงมาทำให้คนงานร่วงลงมาหมดเลย

มันเป็น หะหนึ่งล้านเลย

ครับพระมาก็เป็นแถวเลย
ปั๊บ คน ผมวิ่งย่ำไม่ทันเลย

ครับผม เทแล้วจ้องเสร็จเกือบเสร็จแล้ว
เหลือนิดเดียวเอง ผมอยู่ข้างข้างข้างบนครับต้องหมดเลย
กำลังจะเทก็จับ สามเหลี่ยมเดิน
สามเหลี่ยมเดินเนี่ย เกลี่ยปู ครับ
กำลังเคลียร์ปูนตรงร่วมตรงหมดเลย

ชั้นที่สามครับ ชั้นที่สาม
นี่ฮะคุณผู้ชมถล่มลงมาเมื่อคืนนะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงสำรวจพื้นที่ในช่วงเช้าวันนี้
ตรวจสอบสถานที่ว่าเป็นที่อันตรายหรือเปล่า

คุณดูสภาพกลางวันเป็นแบบนี้
หลังจากที่เมื่อคืนนี้นั่งร้านขนาดใหญ่ถล่มลงมานะครับ
นี่ตรงจุดที่ทำการเทวสถานนะฮะ

จะก่อสร้างให้เป็นอาคารหกชั้นนะคุณนะ

เพราะว่าด้านหน้านะฮะนั่งร้านเหล็กขนาดความสูง
พื้นดินประมาณสักสิบเมตร
มันยังไม่ถูกรื้อยังอยู่ตรงนี้

บอกว่านี่คุณทำหน้าที่ถือสามเหลี่ยมเกลี่ยปูนอยู่ชั้น
กำลังจะเกลี่ยปูนกำลังจะเทปูนกันอยู่แล้ว

อยู่นั่งร้านเนี่ยโอ้โหมันพังถล่มลงมาเลยนะครับ
เทลงมากันหมดตกลงมากันหมดเลย
ขณะนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตยานาวานะครับ
ลงพื้นที่ในการตรวจสอบบริเวณภายใน
แล้วก็รอบอาคารอย่างละเอียดนะครับ
เพื่อหาข้อมูลที่แน่ชัดเพื่อที่จะเอามา

และดำเนินการในการสั่งหยุดการก่อสร้างชั่วคราว
ปิดพื้นที่เป็นพื้นที่อันตรายไว้ก่อน
กว่าจะมีเอกสารแจ้งให้ทราบภายหลัง
คือต้องเอาเอกสารมายันกันก่อน
ว่าออกแบบการก่อสร้างยังไง
โดยเฉพาะเรื่องของวิศวกรในการคุมงานนะคุณ

เพราะว่าทางตำรวจสนบางโพงพาง เนี่ยเขาต้องประสานแหละกับทางสำนักงานเขตยานนาวากั้นไว้ก่อนนะไม่ให้ใครเข้าไปเพิ่มเติมกลัวว่าจะได้รับผลกระทบอีกนะ ครับครับ คือยังดีอย่างที่บอกไปต่อชั้นสองกำลังขึ้นชั้นสามเนี่ยมันเลยไม่สูง
มาก คือคุณคิดดูสิ อันนี้คือ plan ไว้

เกิดมันสักชั้นห้าชั้นหกไปแล้วเนี่ย นั่นน่ะโอ้โหตายหมู่นะฮะ